คุณผู้ชมคะมาเอาใจช่วยครอบครัวครอบครัวหนึ่งกันหน่อยนะคะ
คือครอบครัวนี้เขาเอาที่ดินที่ดินนี่มีบ้านด้วยนะ
ไปจำนองพอไปจำนองระยะเวลาหนึ่งแล้วเขาบอกว่า
ฉันมีเงินแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายถอนก็คือการไปซื้อคืน
จะเอาเงินไปจ่ายเจ้าหนี้ณช่วงเวลานั้นค่ะ
หนี้บอกว่าไม่ได้แล้วไม่ให้ถ่ายถอนไม่ให้คืนแล้ว
เขาบอกว่าเอ้าแล้วจะทำยังไงล่ะ
เจ้าหนี้บอกก็ย้ายออกไงเขาบอกว่าก็เขามีเงินให้ไง
แต่เจ้าหนี้ไม่เอาเรื่องนี้ถึงขั้นที่
รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเคยเอ่ยปากจะมาเจรจาช่วยเหลือแล้วนะคะ

ทำยังไงล่ะหลังจากนี้ไม่มีบ้านอยู่เขาไล่ออกจากบ้านนั่นเองนะคะ
ร้องไห้กันเลยค่ะดูคลิปค่ะ

คุณยายสี่พี่น้องเขาบอกว่าร้องไห้จนน้ำตาหมดแล้วอะค่ะ
หลังจากที่รู้ว่าเจ้าหนี้บอกว่าต้องย้ายออกนะ
ภายในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้

เพื่อขอซื้อที่ดินคืนจากเจ้าหนี้มันไม่เป็นผลค่ะ
คือเมื่อวานนี้นายสมศักดิ์เทพสุธินนะคะรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมเดินทางไปเยี่ยมคุณยายโปรด
คุณยายศรีนวลคุณยายชะแล่มและคุณยายตะล่อมทิมแย้ม
บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ
เอาข่าวร้ายไปแจ้งให้กับคุณยายได้รับทราบ
บอกว่าผมไปเจรจากับเจ้าหนี้ที่หลานชาย
เคยเอาที่ดินตรงนี้ที่มีบ้านปลูกขึ้นด้วย
ค้ำประกันเงินกู้เพื่อที่จะเอาเงินกู้นี้
ไปทำงานที่ไต้หวันแล้วก็ถูกยึดที่ไป

ที่ดินถูกเจ้าหนี้ซื้อไปในราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
คุณสมศักดิ์จำเป็นค่ะจะต้องแจกแจงรายละเอียด
เกี่ยวกับการเจรจา บอกว่าการเจรจากับเจ้าหนี้
เพื่อขอซื้อบ้านไม้สามหลังพร้อมที่ดิน
ก็คือสามงานเก้าสิบเจ็ดตารางวาคืนจากเจ้าหนี้
มันไม่เป็นผลเขาไม่ขายคืนให้
ทำให้คุณยายสี่พี่น้องค่ะต้องเตรียมใช้คำว่าจำใจ
จำใจเตรียมเก็บข้าวของออกจากบ้านไปหาที่อยู่ใหม่
ภายในสิบหกกรกฎาคมตามกำหนดเดิม
ที่ได้มีการขยายเวลากันเอาไว้ให้อยู่ได้ สามสิบ วัน
วันเขาเริ่มนับตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน
ก็คือต้องออกแหละสิบหกกรกฎา
พอคุณยายรู้ว่าจะต้องย้ายออกจากบ้านที่อยู่มาตั้งแต่เกิด
ใช้คำนี้นะอยู่มาตั้งแต่เกิด
น้ำตารินออกมาเลยค่ะร้องไห้ต่อหน้าเจ้าหน้าที่
โดยคุณยายศรีนวลร้องไห้จนเป็นลมเลยนะ
เป็นลมล้มพับไปเลยเพราะเสียใจทำใจไม่ได้
ต้องหอบข้าวหอบของหนีออกจากบ้านที่เกิด

ทั้งในอำเภอสสสจรวมถึงนายสมศักดิ์เทพสุธิน

ขอเป็นคนกลางซื้อที่ดินผืนนี้แทนคุณยาย

เขาไม่ขายให้ให้เหตุผลว่า
ขณะที่ตอนนี้ยอดบริจาคช่วยเหลือคุณยายสี่พี่น้อง
ซื้อที่ดินเกินไปแล้วค่ะ
เกินสามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทที่เจ้าหนี้อยากได้น่ะ
ตอนนี้คุณยายมีหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทแล้วนะ

แต่เจ้าของใหม่เขาก็ใจแข็งกันเนอะ

ยายเองก็หวังอะหวังว่าจะได้นะ ใช่
ก็หวังว่ามันมีเวลาอีกสักประมาณครึ่งเดือนเนอะ

ทำใจได้ก็ขายคืนให้หวังว่าอย่างนั้น
เงินที่มีจากการบริจาคมูลค่ามันเพิ่มขึ้น
ลองเสนอเพิ่มขึ้นสิ